แมนคัก วางยาคัก ยายว่าแบบนี้ แน่ๆเลย มีคนจะวางยายายแน่ๆเลย แปลว่า
บอกแบบนี้เนี่ยนะคะเพราะคุณป้าขออภัยนะคะคุณป้ากับคุณลุงเนี่ยบอกว่า
มีคนจะวางยาด้วยการเอายาฆ่าแมลงไปฉีดตามจานตามช้อนที่ใช้อยู่ตามปกติ
และแถมยังเอาไปหยดในน้ำปลาร้า โอ้เอายาฆ่าแมลงไปหยดในน้ำปลาร้า
ลุงป้าเลยบอกว่าแกล้าเลย อ่าล้าเลยถ้าโดนเข้าไปเนี่ยยิ่งกว่าล้าเนี่ยนะคะ
ก็เลยเอาหลักฐานไปให้ตำรวจดูส่วนถามว่าคุณลุงกับคุณป้ารู้ได้ยังไง
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะหลักฐานสำคัญขวดปลาร้า
คุณป้าบอกว่าในนี้มันมียาฆ่าแมลงผสมอยู่
จากนี้ขวดข้างน้ำปลาร้าเป็นขวดยาฆ่าแมลง
เอาไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองอุบลนะคะ
โดยอ้างว่าถูกใครก็ไม่รู้มาวางยาตอนที่นอนอยู่กระท่อมปลายนา
ทำไมถึงรู้ก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
ไปนอนที่กระท่อมปลายนาจะไปรดน้ำแปลงถั่วฝักยาวที่ปลูกเอาไว้
ปรากฏว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งได้กินยาฆ่าแมลงค่ะฟุ้งฟุ้งไปทั่วบริเวณเลย
ก็เลยเดินรอบรอบกระท่อมเนี่ยนะไปดูตามเครื่องครัวถ้วยชามครก
และในขวดปลาร้าเนี่ยมันมีคราบยาฆ่าแมลงและคุณยายกับคุณป้าก็เลยพิสูจน์
ด้วยการเอาน้ำเนี่ยมาราดลงไปพบว่าน้ำมันเปลี่ยนเป็นสีขาว
เหมือนไปผสมอะไรอยู่และหลังจากนั้นบางจุด
มันมีฟองฟู้ขึ้นมาด้วยเนี่ยนะคะนอกจากนี้ค่ะเดินตามหายาฆ่าแมลงของตัวเอง
แขวนไว้ตามเสากระท่อมเอ้ามันก็หายไปด้วย
ไม่รู้หายไปไหนเนี่ยนะคะเหลือแต่ขวดแบบนี้ก็เลยเอามาให้เจ้าหน้าที่ดู
ถามว่าลุงกับป้าไปมีเรื่องกับใครป่ะเนี่ย
ทำไมเขาถึงจะมาวางยาคุณลุงกับคุณป้า
ยืนยันค่ะไม่เคยมีเรื่องกับใครอย่างแน่นอน
แต่ ที่มั่นใจผู้ก่อเหตุหวังเอาชีวิตฟังเสียงคุณลุงคุณป้าค่ะ
ก็เลยมั่นใจว่าน่าจะถือว่างยา
ครับเขามีความโกรธแค้นอิหยังกับไผบ่หรือมีศัตรูทั้งไหนบ่ครับ
เนี่ยคุณป้ายืนยันกับผู้สื่อข่าวแมนจังใดกับแมน
ยังไงก็ใช่แน่นี่นะคะมีคนมาวางยา
เอาอย่างไรก็ตามนะคะเป็นหน้าที่ของตำรวจนะคะ
ตำรวจรับแจ้งความไว้ก็จะรวบรวมหลักฐานสืบหาคนประสงค์ร้ายต่อคุณลุงคุณป้าต่อไปค่ะ